กลับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพนะครับ
ไปยังสมาชิกผู้ทรงเกียจผมก็นั่งฟังการอภิปรายของท่าน
แต่เช้ามาแล้วนะครับก็มีอยู่หลายประเด็นด้วยกัน
ที่เกี่ยวข้องในกรอบอำนาจหน้าที่ของนายกรัฐมนตรี
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นะครับผมก็จะขออนุญาตชี้แจง
อย่างสั้นเพราะเวลามันก็จำกัดนะครับ
มีอีกหลายเรื่องที่จะต้องเก็บตกภายหลังนะครับ
ครั้งแล้วทั้งในวาระก่อนหน้านี้
แล้วก็ตามที่เหล่าทัพต่างได้ชี้แจงไปสรุปได้ว่า
ถ้าท่านให้แค่เท่าไหร่ผมก็ทำเท่านั้นแหละครับ
ถ้าไม่ผ่านมันก็ไม่ผ่าน
ถ้าผ่านมันก็ทำได้นะเพราะฉะนั้นจะได้เป็นหลักการหลักเกณฑ์สักที
สิ่งที่ที่เขาชี้แจงมามันมีเหตุมีผลในตัวของเขาเองนะครับ
ในเรื่องของยุทธปกรณ์ต่างอันไหนจำเป็นอันไหนไม่จำเป็น
อันไหนเร่งด่วนไม่เร่งด่วนถ้าท่านบอกว่ามันไม่เร่งด่วนทั้งหมด
ก็ไม่เป็นไรหรอกครับนะผมไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรท่านอยู่แล้ว
เพราะเป็นอำนาจของท่าน ในเรื่องของ สิ่งต่างต่างก็ตามที่กล่าว
หาว่ามีเรื่องโน้นเรื่องนี้ไม่ถูกต้องในอำนาจนุนแห่งชาติ
ก็มีอยู่หลายเรื่องด้วยกันนะผมก็ได้รับรายงานมามีข้อมูล
ในส่วนที่ผมรับทราบอยู่แล้วบางประการนะครับ
อะไรที่เป็นประโยชน์ผมก็จะเข้าสู่กระบวนการในการบริการต่อไปนะครับ
ก็ขอบคุณนะครับในเรื่องของการชุมนุมก็มีการพูดจาหลาย
หลายอย่างเมื่อสักครู่นี้การใช้อำนาจของนายมรี
ของที่กระโหมเพื่อป้องกันผู้เห็นต่างผมถามว่าที่ผิดกฎหมาย
นั่นเป็นกฎหมายปกติหรือเปล่าครับเป็นกฎหมายที่เขียนมาใหม่หรือเปล่าครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งต่างเหล่านั้นผมให้นโยบายมาตลอดอย่างต่อเนื่อง
ว่าให้ความระมัดระวังอย่างที่สุดในการบังใช้กฎหมาย
อะไรแจ้งเตือนได้ก็ไปแจ้งเตือน โดยเฉพาะยิ่งกลุ่มเยาวชนต่างๆนะครับ
ซึ่งอาจจะ ได้รับคำชี้แจงที่ ทำให้เข้าใจผิดเพี้ยนไป
ก็ได้มีการไปพูดคุยถึงผู้ปกครอง
เพื่อไม่ต้องการให้มันต้องอยู่ในถ้ำกลางอันตรายแล้วก็

สำหรับการดำเนินคดีมันก็เป็นเรื่องของศาล
สารสถิตยุติธรรมเยาวชนก็ต้องไปในส่วนสารเยาวชน
ผมไม่เคยไปใช้อำนาจก้าวล่วงอำนาจศาลใดทั้งสิ้น
เพราะฉะนั้นกรุณาระวังด้วยนะครับ
ที่ท่านบอกว่าเรื่องสิทธิประชน

ผมคิดว่าผมให้เกินร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้วนะตอนนี้

ผมพยายามที่จะ ผ่อนหนักผ่อนเบาผ่อนสั้นผ่อนยาวให้มาโดยตลอด
แต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมทำไมการเคลื่อนไหวพวกนี้มันเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้
ช่วงเวลาที่มีรัฐบาลในช่วงนี้และมีภาคการเมืองบางพักที่เข้ามาอยู่ในตรงนี้
นะครับเป็นเรื่องที่เป็นอันตรายที่สุดผมคิดว่าอย่างนั้นนะผมคิดว่าคนไทยทั้งประเทศก็คงมองออกอะ
นะไม่ว่าการจะไปพูดจาในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยต่างๆเหล่านี้เพื่อทำลายล้างระบบของเราทั้งหมด
นะเพื่อจะเปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งหมด ผมคิดว่าคนไทยคงไม่ยอมหรอกนะครับ
เพราะฉะนั้นท่านจะมาโทษเจ้าหน้าที่ว่าเป็นผู้ที่ทำโน่นทำนี่ไม่ได้เพราะท่านเป็นคนเริ่มทำเอง
นะครับกฎหมายทุกฉบับผมไม่ได้กำหนดขึ้นมาใหม่นะครับ
เมื่อวานนี้อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการป้องกันประเทศในเรื่องของการดูแลชายแดน
ในการดูแล ในเรื่องน่านฟ้าเรื่องต่างผมคิดว่าผมก็พูดไปหลายครั้งแล้วนะครับ
ท่านก็พยายามที่จะจะฟื้นขึ้นมาอีกให้ได้นะครับผมก็ยอมรับว่าผมจะทำให้ดีที่สุด
นะครับแต่จะให้ถูกใจท่านทั้งหมดคงเป็นไปไม่ได้เพราะผมไม่ได้ทำงานคนเดียว
ทำงานด้วยระบบทำงานด้วยความร่วมมือการประสานสัมพันธ์กับต่างประเทศ
ไม่ว่าเขาจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยแต่เขาก็เป็นเพื่อนบ้านของเรา
เรื่องกิจการการเมืองภายในเป็นเรื่องของเขาเรื่องของการต่อสู้ก็เป็นเรื่องของเขาอีก
นะเราคงไม่อยากให้ใครเข้ามาวุ่นวายกับเรื่องสถานการณ์แบบนี้ในประเทศของเราเช่นกัน
นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ระมัดระวังไว้ด้วยในการพูดจาต่าง
แล้วสิ่งที่เป็นภาพปรากฏมานั้นมันก็มีทั้งจริงบ้างไม่จริงบ้าง
มีการดูแลจากหน่วยงานในพื้นที่นะครับกับผู้ที่รับการบาดเจ็บและสูญเสีย
การที่บอกว่าเราทำไมไม่รับสิทธิมชนเอาคนที่เดือดร้อนในต่างประเทศเข้ามา
เราเคยเอาเข้ามาแล้วนะครับหลายแสนคนวันนี้ก็ยังเหลืออยู่กับแสนคนนะครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ใช้วิธีการมาหาพื้นที่ปลอดภัยให้เขาเกิดเกิดการสู้รบในฝั่งเขา
ก็จะเข้ามาอยู่ระยะเวลาหนึ่งดูแลมนุษยธรรมหาอาหารดูแลให้ยา
รักษาอะไรต่างนะครับโดยที่ไม่เลือกปฏิบัติ
แล้วเขาก็กลับไปเมื่อสถานการณ์สิ้นสุดลงท่านต้องเข้าใจว่าชายแดนเราเนี่ย
มันมีชายแดนที่ติดกันและไม่มีอะไรที่มันชัดเจนนะครับ
จากแนวที่ยึดถือกันไว้ตามธรรมชาตินะครับ
แล้วก็อยู่ห่างกันระหว่างเราและผู้ กลุ่มต่อต้านนี้ไม่เกินห้าร้อยเมตรหรอกครับ
เพราะฉะนั้นการที่จะมีการประทะกันของฝ่ายตรงข้าม
เขาก็หันหน้ามาใส่หันหลังมาให้เราอีกพวกก็หันหน้ามาใส่เรา
เพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะเกิดปัญหาเนี่ยมันมีมากมายพอสมควรนะครับ
ซึ่งเราได้มีการเตือนไปหลายครั้งไม่ว่าจะในเรื่องของการใช้
อาวุธควันกระสุนควันเตือนเมื่อมีกระสุนมาตกในฝั่งเรา
ก็ได้รับการปฏิบัติ หยุดนะครับแล้วก็ถ้าหากว่ายังฝ่าฝืนอยู่
ก็ต้องใช้อาวุธจริงออกไปเพราะฉะนั้นต้องระวังอย่างที่สุดนะครับ
เรื่องกิจการภายในของเขาเนี่ยเป็นเรื่องของเขา
เขาก็ไม่เคยมายุ่งกับผมไม่เคยมายุ่งกับใคร
เราก็ไม่เคยไปยุ่งกับใครเพราะเป็นเรื่องของภายในของเขา
เมื่อคืนมีการเอาภาพผมมาเปรียบเทียบว่าเวลาผมไปต่างประเทศแล้ว
ไม่ได้รับการ ตอบรับต้อนรับคนเสนอก็นั่งอยู่ในนี้นะครับ
ภาพที่เห็นเป็นภาพที่มาประกอบกันทั้งสิ้น
ภาพที่ผมไม่ได้รับการทักทายพูดจาจับผมมายืนท่ามกลางที่คนกำลังคุยกัน
แล้วผมมายืนเฉยแล้วหาว่าคนไม่คุยกับผมผมว่าไม่ใช่อะนะ
อันนี้ไม่ต้องมาเถียงผมไปไปขอข้อมูลจากกระทรวงการต่างประเทศได้
ผมไม่อยากจะเอาภาพเพิ่มมาโฆษณาตัวเองนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่เคยไปท่านไม่เคยเป็นท่านไม่เคยอยู่
ท่านอย่ามาว่าผมเอาไว้ท่านเป็นซะก่อน
แล้วท่านค่อยทำให้ดีที่สุดก็แล้วกันผมไม่ได้ว่าผมทำดีที่สุดอยู่แล้วนะครับ
เรื่อง ต่อไปเรื่องกยศ ผมก็ ผมผมก็ไม่ได้ไปทำลายทำลายระบบกยศของท่าน
วันนี้ก็เห็นว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับคนที่ออกนอกระบบการศึกษา
ให้กระทรวงการศึกษาไปนำกลับเข้ามาวันนี้ก็อยู่ในกระบวนการตรงนี้
ผมถามว่าแต่ก่อนมันมีไหมมันมีมีนะครับไม่ใช่ไม่มี
สมัยท่านที่ว่าดีดีแน่มีไหมมีเหมือนกัน แต่ผมพยายามทำของผม
สมัยก่อนนั้นท่านก็ไม่เห็นท่านทำอะไรนะในสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้ว
วันนี้ก็มาถึงผมท่านก็มาจับตาดูว่าผมทำได้มากน้อยเพียงใด
เอาละครับผมก็จะทำนั่นแหละท่านเสนอมาผมก็จะดูให้
ในส่วนของหนี้กรยศนั้นท่านทำไมถึงจะต้องสอนให้คนว่าไม่รับผิดชอบ
ที่ผมทำนี่คือผมทำให้คนต้องรับผิดชอบนะเมื่อกู้เงินไปก็ต้องรับผิดชอบ
แต่ทำยังไงให้เขาไม่เป็นภาระทำไงเขาไม่เป็นภาระในเรื่องการส่งดอก
ส่งอะไรต่างก็ตามลดต้นลดดอกต่างท่านบอกเอาเงินทั้งก้อนไปแจกไปให้หมดเลย
แล้วผมถามว่าเอาเงินจากที่ไหน หลายคนผมไม่อยากเอ่ยชื่อ
มีครับยังไม่จ่ายแต่กรยศ มีเงินเดือนตั้งเป็นแสนเนี่ย
ผมก็ไม่เข้าใจนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลให้ความสำคัญกับคนที่มีรายได้น้อย
คนที่ไม่เข้าสู่ระบบการศึกษา การศึกษาเป็นสิ่งที่ดี จะเรียนอะไรก็ดีทั้งนั้นแหละครับ
แต่วันนี้สาขาที่เขาต้องการเนี่ยมันคืออะไรบ้างล่ะ
ก็ฝากของบรรดาท่านช่วยไปแนะนำด้วยว่าเราจะควรในเรียนในสาขาอะไร
นะที่ต้องการที่ประเทศต้องการที่ผู้ประกอบการเขาต้องการ
ถ้าจบมาในสาขาที่เขาไม่ต้องการเขาก็ไม่รับมันก็ไม่มีงานทำ
มันก็คือภาระของประเทศเราก็ต้องดูแลกันต่อไปอีกนะครับ
ผมก็ทิ้งไม่ได้อยู่ดีอะ นะแล้วผมก็เคยบอกไปแล้วว่า
การเรียนปริญญาในบางครั้งเนี่ยมันมีปัญหา
ไม่ใช่งบประมาณสูงรายได้ไม่เพียงพอ
ผมก็บอกว่าขณะนี้โลกกำลังต้องการแรงงานที่เกิดจากในส่วนของอาชีวะ
เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยสร้างเสริมประสบการณ์
แล้วก็ไปเรียนปริญญาต่อทีหลังนะครับมีธนาคารปริญญา
คือเก็บเวลาเรียนเอาไว้แล้วก็ไปเรียนต่อเมื่อไหร่ก็ได้
เพื่อจะได้ปริญญาวันนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องร่วมมือกัน
แล้วทำให้อยู่รอดไปด้วยกันนะผมทำให้มันอยู่รอด
แล้วมันก็จะค่อยดีขึ้นเองในกรอบที่มันสามารถกระทำได้
ที่เป็นไปตามกติกา คนเราต้องเคารพกติกาครับ
สิทธิประชนนั้นผมก็มีของผมเองท่านก็มีของท่าน
ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันหมด ผมอาจจะต้องรับผิดชอบมากหน่อย
มีหน้าที่การงานมากหน่อยเพราะฉะนั้นผมก็ไปอ้างสิทธิ
ผมมากคนอื่นไม่ได้อยู่แล้วเพราะผมมีสิทธิ์เท่าท่านทุกคน
แต่อย่าละเมิดซึ่งกันและกันนะถ้าอันใดก็ตามที่ทำให้เกิดผล
ความเสียหายกับผมผมก็จำเป็นต้องรักษาสิทธิ
ส่วนบุคคลของผมเหมือนกันนะครับอันนี้ไม่ได้ขู่
เป็นเรื่องของกฎหมายซึ่งท่านอาจจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่
เพราะท่านก็ใช้คำพูดที่รุนแรงมากพอสมควร
ในสภานี้นะครับผมก็พยายามจะอดทนอยู่เต็มที่อยู่แล้ว
ในเรื่องของ การพาดพิงบุคคลภายนอก
อันนี้ผมก็เห็นสอสอก็พยายามที่
สมาชิกก็พยายามที่จะทักท้วงหลายครั้งแล้วนะครับ
ก็ผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะครับมันทำให้เกิดความเสียหาย
แล้วก็อาจจะจริงบ้างไม่จริงบ้างจริงหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
อันนี้เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องของที่ท่านต้องรับผิดชอบกันต่อไปก็แล้วกัน

ผมไม่ใช่คนที่จะไปสั่งการเจ้าหน้าที่
ไปจับคนนี้ไปจับคนนู้นถ้าไม่มีเหตุการณ์ไม่มีเรื่องไม่มีหลักฐาน
เขาทำไม่ได้หรอกครับเขาไม่อยากทำด้วยซ้ำไป
การที่จะฟ้องศาลแต่ละฟ้องแต่ละทีเขียนสำนวนกันเท่าไหร่นะ
ต้องทำยังไงให้ให้มันถูกต้องให้กระบวนการยุทธรรมเขารับได้
ผมไปบิดเบี้ยวไม่ได้หรอกเพราะพฤติกรรมมันปรากฏอยู่นะครับ
ก็ขอร้องไม่ว่าจะอยู่หรือไม่อยู่เบื้องหลังกันก็ตามนะครับ
ผมก็อยากจะเตือนไว้เท่านั้นเองผมไม่ได้จ้องใครทั้งสิ้น
ท่านทำอะไรท่านต้องรับผิดชอบสิ่งที่ท่านทำ
เหมือนผมผมทำอะไรผมก็รับผิดชอบกับท่าน
ผมมาพูดกับท่านผมมาตอบกับท่านผมมาฟังกับท่าน
โดยที่ผมผมไม่ได้ไปอะไรกับท่านเลยแล้วไม่เคยหยาบคายกับท่านสักคำเลย
ไม่เคยมีกิยาที่ที่ ก้าวล่วงกันเลยนะครับ
เรื่องเพกาซัสเพกาซัสอะไรพวกนี้ผมก็ไม่รู้จักหรอกนะครับ

แล้วผมไม่มีค่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปเสียเงินงบประมาณ
เพื่อมาตามเรื่องแบบนี้หรอก

ผมเห็นว่าไม่ใช่เรื่องเป็นเรื่องของประชาชน

ถ้าเราเรียนรู้กับโซเชียลกันแบบนี้

คนที่แพร่ต่อเนี่ยผมเห็นใจเพราะเขาไม่เข้าใจ
แต่ไอ้คนต้นเรื่องมันมีกระบวนการอยู่

อันนี้ก็เป็นเรื่องของกฎหมายก็ว่ากันไป

ควรจะต้องพูดให้เกิดประโยชน์ต่อสภาแห่งนี้

มา มาตีกันไปตีกันมา

บางทีอาทิตย์หนึ่งไม่ได้ทำงานเลย

ผมรับไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเป็นข้อมูลที่ที่จะต้องตรวจสอบนะครับ
นะครับตัวผมครอบครัวผม นะเพราะฉะนั้นผมไม่อยากจะกล่าวย้อนไปไอ้ความเสียหายต่าง
ทำไมไม่เติมเงินตรงนี้ไม่เติมกรยาศร
เก็บเงินจากคนที่เอาไปใช้ประโยชน์สิครับ
ที่เป็นหนี้อยู่อันนี้ที่ผมใช้หนี้ให้อยู่เนี่ย

และที่ยังไม่ได้นับอีกนะอีกหลายคดีนะ
เอามารวมสิครับผมจะให้กยศเต็มเต็มไปเลยเต็มเม็ด

ท่านประธานครับขอใช้สิทธิ์ตามข้อหกสิบเก้าครับท่านประธานครับ

เดี๋ยว ครับกลับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ
เดี๋ยวจะเอาขอท่านยุทธพงศ์ก่อนพาดพิง

สมาชิกสภาพผู้แทนรัศดร จังหวัดมหาสารคาม พรรคเพื่อไทย
ขอใช้สิทธิ์ตามข้อหกสิบเก้านะครับ
เพราะว่า ผมเนี่ยได้อภิปรายท่านนายกรัฐมนตรี
แล้วท่านเนี่ย ตอบนะครับไม่ตรงคำถามตอบไม่อยู่ในประเด็นครับ
ผมถามท่านว่าขณะนี้ท่านควรที่จะเลือกอะไร

แต่ท่านกลับมาตอบบอกว่าไอ้เรื่องงบประมาณซื้ออาวุธก็จำเป็นบ้าง
ไม่จำเป็นบ้างก็ได้ชี้แจงไปแล้วจะเร็วจะช้าบ้างนะครับ
ก็ได้ชี้แจงไปแล้วซึ่งผมถามกับที่ท่านตอบเนี่ย
มันไม่อยู่ในประเด็นที่ผมได้ถามท่านนะครับ
ผมอยากจะให้ท่านประธานสภาเนี่ยได้เรียนท่านนายกนะครับ
ว่าให้ตอบให้ตรงคำถามครับขอบคุณครับ
เรียนท่านยุทธพงศ์นะครับ เกี่ยวกับการอภิปราย
ไม่ไว้วางใจหรือการถามยติใดก็ตามนะครับ
ท่านนายกหรือท่านรัฐมนตรีมีสิทธิ์ที่จะตอบก็ได้ไม่ตอบก็ได้
เป็นสิทธิ์ของท่าน ส่วนการตัดสินว่าใคร ผิดใครถูกนะ
อยู่ที่ท่านสมาชิกครับ เชิญท่าน

เรียนท่านประธานครับผมปฏิพัฒน์สันติพาดาผู้แทนราษฎร
ขอใช้สิทธิ์พาดพิงที่ท่านรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีบอกนะครับ
ว่าผมเอารูปภาพตัดต่อรูปปลอมมาแสดง
ในตอนที่เห็นว่านายกเด๋อเดอดาดาไม่มีใครคุยด้วยนะครับ
แล้วก็บอกให้ไปเชื่อข้อมูลของกระทรวงต่างประเทศ
ก็เดี๋ยวผมกลับเรียนนายกนะครับว่าผมจะเอาข้อวิจารณ์ของสื่อต่างประเทศทั้งหมดนะครับ
แปลเป็นภาษาไทยแล้วก็ส่งให้กับท่านนายกรัฐมนตรี
เทียบกับของข้าราชการกระทรวงต่างประเทศที่เขาไม่กล้าพูดความจริงกับท่าน
ตอนนี้ข้าราชการต่างประเทศเขาไม่อยากเดินทางกับท่านแล้วครับ
ต้องคอยไปตามรับใช้อำนาจพระเด็จการแบบนี้
ขอเอาเรื่องจริงมาพูดกันดีกว่า
อย่ามากล่าวหากันว่าใช้รูปปลอมเรื่องนี้สื่อต่างประเทศเขาวิจารณ์กันหมด
เรื่องที่สองนะครับท่านบอกท่านไม่รู้จักเปกาซัสนะฮะ
แต่รัฐมนตรีดีอีบอกรู้จักนะครับเนี่ยนั่งอยู่เนี่ยฮะท่านชัยวุฒิเนี่ยบอกรู้จัก
ตกลงอยู่คอลโมเดียวกันหรือเปล่าครับ ท่านชี้แจงว่าท่านรู้จักเปกาซัสไง
มีแต่ไม่รู้นโยบายเป็นยังไงท่านนายกบอกไม่รู้จักเรื่องนี้มั่วครับ
เรื่องนี้มั่วครับรัฐมนตรีดีอีบอกมี
เป็นเป็นเรื่องของแต่ละท่าน อันสุดท้ายครับเรื่องกยศครับ
ท่านประธานครับเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะต้องมาบอกว่า
คนโน้นคนนี้มีเงินเดือนเป็นแสนทำไมไม่จ่าย
สมาชิกพรรคก้าวไกลคนธรรมดาพวกเรากู้เงินกยศเรียน
และไม่เคยผิดหนี้ชำระแม้แต่ครั้งเดียว
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวว่าใครมีเงินเท่าไหร่
ท่านประยุทธ์ไม่เคยทำอะไรเลยอยู่บ้านหลวงฟรี
ใช้ค่าน้ำค่าไฟฟรี
พอแล้วครับท่านก็ไม่ได้ระบุว่าเป็นใคร นะครับ
ฉะนั้นตรงนี้นี่ท่านมันไม่จำเป็นต้องไปพูดถึงท่าน
ในลักษณะอย่างนั้นอีกนะครับ

ก็เป็นสิทธิ์ที่ท่านชัยวุฒิท่านจะ ชี้แจงอะไรหรือไม่

ท่านลำตีชัยวุฒิจะชี้แจงใช่ไหมครับ

เดี๋ยวเดี๋ยวท่านชัยวุฒิชี้แจงนี้ก่อนครับ

เรียนท่านประธานที่เคารพผมชัยวุฒนาคมานุสรณ์
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ
ขอใช้สิทธิ์พาดพิงนะครับ
เรื่อง ที่มีคนไป พูดกันว่าผมยอมรับ
หรือเจาะข้อมูลของพี่น้องประชาชนในระบบมือถือนะฮะ

นะครับ ซึ่ง ผมก็มาดูในคลิป ย้อนไปในที่ผมพูดนะฮะ
ผมก็ดูแล้วผมไม่ได้พูดว่ามีนะ ผมแค่พูดว่าผมศึกษาอยู่เรื่องนี้
แล้วก็รู้ว่ามีระบบนี้นะครับ เพื่อใช้ในเรื่องความมั่นคงและเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติด
พวก อย่างไรก็คือพวกจับผู้ก่อการร้าย แอบฟังคนค้ายาเสพติดเนี่ย
ซึ่งแบบนี้มันมี นะแต่ผมจะบอกว่ามีในเมืองไทยนะฮะ
ผมไม่ได้พูดว่ามีในระบบราชการไทยบอกว่ามีใช่ระบบนี้เคยเห็นได้ยินอยู่
นะครับ แล้วผมก็ยืนยันว่าในกระทรวงของผมก็ไม่ได้มีนะครับ
ไม่ไม่ได้ทำ ในส่วนที่รับผิดชอบรัฐบาลทำไม่มี
เพราะอำนาจตามกฎหมายไม่มีนะครับแต่พวก คนบางกลุ่มก็ไปบิด
ไปพูดบิดเบือนหาว่าผมยอมรับว่ามี ซึ่งความหมายผมมีคือผมรู้มันมี
มีใช้อยู่ในประเทศก็มันก็มีจริงมีขายอยู่อะ
แต่มันไม่ได้มีในประเทศไทยนะครับ ก็อย่าไปบิดเบือนให้มันเกิดความสับสน
เลยครับไปพูดเรื่องที่มันสร้างสรรค์หรือเป็นประโยชน์ดีกว่านะครับ
ส่วนที่สองผมขอประท้วงท่านประธานนิดนึงครับคือผมก็ฟังการประชุมมาหลายครั้งเนี่ย
ท่านนายกเนี่ยไม่ได้พาดพิง ถึงทั้งสองคนนี้เลยนะฮะที่พูดเนี่ย
อย่างที่คุณยุทธพงศ์ก็บอกว่าขอถามหน่อยว่าทำไมไม่ตอบเรื่องนี้
มันไม่ใช่พาดพิงนะครับคือก็ท่านนายกไม่ได้ตอบเรื่องที่เขาอยากฟัง
ที่ที่ท่านก็เป็นสิทธิ์ของท่านนายกนะครับ หรือตอบไม่ตรงใจท่าน
แต่ว่าอภิปรายมันจบไปแล้วนะ นี่เท่ากับทั้งสองคนที่ขึ้นมาอภิปรายรอบที่สองนะครับ
มันไม่ใช่การพาดพิงนะครับ ท่านท่านควรจะให้ให้ดูข้อบังคับให้
ให้ตรงไปตรงมาหน่อยอย่างนี้มันใช้สิทธิ์นี้ทำให้ท่านนายกก็เสียหายด้วยนะครับ
คือ เอ่อเรียนท่าน รัฐมนตรีนะครับ เอ่อการใช้สิทธิพาดพิงเนี่ยเป็นสิทธิ์ของสสนะครับ
เวลาสสยืนขึ้นและยกมือพ้นศีรษะผมก็ต้องให้สสได้พูด
ได้ได้ใช้สิทธิ์พาดพิงแต่เมื่อประธานฟังแล้วเหตุผลแล้ว
มันไม่ได้เสียหายและมันไม่เกี่ยวกับท่านผมก็ได้วินิจฉัยไปแล้ว
อย่างท่านของ ท่านยุทธพงศ์ผมก็ได้ ได้บอกไปแล้วนะครับ
ส่วนท่านปฏิพัฒน์เนี่ยก็คงพอแล้วครับท่านปฏิพัฒน์ครับเพราะว่า
เดี๋ยวโต้กันไปโต้กันมาก็ไม่จบไม่สิ้นสักที เอ่อท่านวิรัตท่านจะใช้สิทธิ์อะไรครับ
ครับใช้สิทธิ์พาดพิงนิดนึงนะครับท่านประธาน
เพราะว่าท่านนายกพูดถึงชายแดนนะครับซึ่งผมอภิปรายเมื่อวานนี้
ผมขออนุญาตท่านประธานสั้นๆนะฮะ คือ ที่จริงแล้วนี่มันก็ไม่ได้ระบุถึงใครนะครับ
ฉะนั้นผมว่ามันไม่ได้เกิดความเสียหายอะไรกับท่าน คือคำตอบท่านเนี่ยประชาชนเขารอรับฟัง
ท่านประธานครับผมเมื่อวานอภิปรายเรื่องนี้เรื่องชายแดนชั่วโมงหนึ่ง
ท่าน นายกครับ ก็ถูกต้องครับท่านนั้นก็พูดเยอะแล้ว ท่านนายกก็ชี้แจงนิดๆหน่อย
ก็มันน่าจะ นั่นน่ะสิครับมันเป็นปัญหาผมพูดชั่วโมงหนึ่ง
ท่านนายกชี้แจงหนึ่งนาทีท่านประธานว่าประชาชนเขาจะคิดอย่างไรนะครับ
ประชาชนก็เดือดร้อนอยู่ พอพอแล้วครับพอแล้วครับท่านวิรัตครับ
นะครับถ้าจะไปตอบโต้กันมาก็ไม่จบไม่สิ้นสักทีนะครับ
เพราะว่าท่านไม่ได้พาดพิงผมฟังอยู่ครับ
ไม่ได้เกิดความเสียหายกับท่านนะครับ เชิญนั่งครับเชิญนั่ง นะครับ
ท่านก็พูดมาเป็นชั่วโมงกว่าเมื่อวานนะครับผมก็ฟังอยู่
ขอขอบคุณได้ไหมครับขอบคุณมากที่เปิดไมค์ให้ขอบคุณนะครับ
ท่านประธานขอบพระคุณครับ ครับเชิญเชิญนั่งครับ เอ่อ
ท่านสมาชิกครับต่อไปเป็นการอภิปราย